มีคลิปร้อนคลิปหนึ่งอยู่ในโซเชียลนะคะ
หลายคนเข้าไปเห็นแล้วก็โอ้โหคอมเมนต์วิภาควิจารณ์กันหนักมาก
เขาบอกว่าเป็นศึกแม่ผัวลูกสะพ้ายค่ะ
แม่สามีตบสั่งสอนหาว่าลูกสะพ้ายเนี่ย
มั่วข้างนอกแล้วก็เอาโรคทางเพศสัมพันธ์โรคหนองในมาติดลูกชาย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนดูเดือดจริงค่ะ
เดี๋ยวลุก คุยกับกูดิ ด่ากู ด่ากูด่ากู มึงนี่ก็ปากดี กระทืบมึงตายหลายรอบ ลงมาก่อน เดี๋ยว กู
เนี่ยค่ะคือคนก็อยู่ในที่เกิดเหตุเยอะนะ

ตบแบบขึ้นคร่อมตบทั้งกระทืบทั้งเตะหัวเตะหน้า

เนี่ยค่ะคนเสื้อสีแดงก็คือแม่สามีอายุยี่สิบเก้าไง

แล้วก็ลูกสะพ้ายเนี่ยอายุสิบ
เนี่ยนะอายุสิบห้านะคะคลิปนี้ความยาวประมาณเจ็ดนาทีคือตบทั้งตบทั้งกระทืบอยู่เจ็ดนาทีอะค่ะ
เรื่องของเรื่องคือลูกชายวัยประมาณสิบห้าสิบหกปีเนี่ยมาฟ้องแม่วัยยี่สิบเก้าปีบอกว่า
ไปมีอะไรกับคนอื่นกลับมาบ้านผมก็มีอะไรกับมัน
พอมีอะไรแล้วเนี่ยปรากฏว่าผมเป็นโรคผมเป็นโรคหนองในมันต้องเอามาติดผมแน่
แม่ผัวบอกรับไม่ได้นะคะบุกเข้าไปในห้องแล้วก็ตบดุเดือดเลือดพลาด
แล้วก็ด่าเลยว่าเอาโรคมาติดลูกชายเธอได้ยังไงโอ้โหแล้วห้องที่ไปตบตีกันก็เป็นห้องของ
ห้องของสามีอะนะคะซึ่งถ้าฟังดีๆก็จะได้ยินเสียงยายเจ้าของห้องบอกว่าแบบให้ห้าม
อย่าไปทำเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาเป็นเจ้าของห้องก็ไม่มีใครเหมือนแบบ แคร์อะไรใดทั้งสิ้นเลยอะ
เข้าไปตบแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ

แม่ผัวลากเพื่อนของของตัวลูกชายอะ
นะคะบอกว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กที่ถูกทำร้ายในคลิปหรือว่าดูอยู่เนี่ยช่วยพาลูกไปแจ้งความทีเถอะ
แบบนี้เนี่ยมันคือทำร้ายร่างกายเห็นเลยมันผิดคดีอาญา
แถมทำแล้วก็ไม่ได้สำนึกด้วยยังสะใจยังท้าทาย
ไม่ได้สลดกับสิ่งที่ตัวเองทำเลยนะคะ
คือเอาจริงนะเอาแค่ความรุนแรงในครอบครัวแบบนี้
มันก็มันก็เข้าใจได้ยากแล้วมันเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนี้ได้ยังไง
งงกว่าคือใครถ่ายแล้วเอามาลงโซเชียลอะ
เพิ่งจะได้ใช้นายกับนางสาวกันได้แค่ปีเดียวนะ
ทั้งคู่แล้วก็แม่ก็ยี่สิบเก้าเองด้วย
อันดับแรกลองพาไปรักษาก่อนนะแล้วค่อยมาหาความจริงกันเนอะ